เมื่อคืนที่ผ่านมามีแท็กซี่คันหนึ่งไปส่งลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คือเขาบอกเขาไม่เห็นสุนัขที่นอนอยู่ที่หน้าโรงแรม แต่เป็นสุนัขมีเจ้าของนะฮะก็เลยเกิดเรื่องราวกระทบกระทั่งกับทางเจ้าของสุนัขเกิดขึ้นอะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะค่ะ อืม

น่าตกจริงๆนะ

จังหวัดตรงนี้คือชนสุนัขที่นอนอยู่ไปแล้ว
พอมีคนบอกเขาก็ถอยหลังถอยรถออกมา

เหมือนตำรวจไม่ได้ช่วยเหลือเขาที่เขาโดนทำร้ายเลย
กลายเป็นเหมือนว่าเขาเป็นคนผิดแบบเต็มทุกอย่างเลยหรือยังไร
ต้องถูกพาไปโรงพักไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย

เขายืนยันว่าไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มเลยค่ะ
คือในโพสต์ที่เขาส่งไปร้องยังเพจดัง
ถึงขั้นแบบทิ้งท้ายไว้เลยนะ
ตอนใต้โพสต์นะบอก นี่เขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ขับเบลลี่ใช่ไหม
เขาถึงต้องถูกเป่าแอลกอฮอล์
ทีนี้เห็นไหมนี่ สุนัขอ่าแต่ว่ามุมของฝั่งชาวบ้านก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ หมามันนอนอยู่
เรื่องนี้นะฮะเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวราชเทวีนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็ตามคลิปในกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
แต่ทีนี้คำถามของของแท็กซี่ที่เขาบอกว่าเขาถูกทำร้าย
มันมีคำถามก็คือว่าถูกทำร้ายจริงหรือเปล่า ค่ะ
ถ้าฟังจากเสียงในคลิป มันก็เหมือนกับมีการท้าทายกัน
ใช่ไหมทางฝั่งของแท็กซี่ก็บอกให้ให้ตบเขาเลย
ทางฝั่งของคนแถวนี้ก็เดินเข้ามาหา
มันต้องไปดูว่าเออเห็นหรือไม่เห็นว่ามีการทำร้ายกันไหม
มีคลิปกล้องวงจรปิด มุมเคาน์เตอร์ของโรงแรมนะฮะ
จะเห็นว่าช่วงที่กลุ่มชายสามสี่คนเนี่ย
พยายามเดินกดดันตามกดดัน มาหาแท็กซี่แล้วพยายามจะกดตัวให้เขา นั่งลง
ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ตำรวจมาถึงแล้วนะฮะ กลุ่ม
คนสามคนนี้สามสี่คนนี้ก็เลยพากันล่าถอยออกไป
ค่ะ แล้วไปอยู่ด้านนอกที่เป็นลานจอดรถ
แล้วตำรวจก็เข้ามาเคลียร์นะฮะ
โชเฟอร์แท็กซี่ก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
ก็คุมตัวแท็กซี่ไปที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
คืนสิบเอ็ดมกราคม

เราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ที่อยู่แถวพื้นที่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณลุงวสันนะคุณลุงวสันบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเขาขับมาแบบไหนอะไรยังไง

สุนัขที่นอนอยู่หน้าโรงแรมเนี่ยมันร้อง
ก็เลยวิ่งออกมาดูกันเห็นแท็กซี่เนี่ยขับรถชนหมา
แต่โชคดีที่หมาไม่เป็นอะไรมาก
คือพอมีคนเข้ามาบอกเนี่ยแท็กซี่ถอยหลังรถออกมา
แล้วพอมีการพูดคุยอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย
ลุงวสันบอกว่าถ้าแท็กซี่เขาพูดขอโทษคำเดียวนะ

มันก็เลยกลายเป็นว่าบานปลาย
เพราะความจริงเจ้าของหมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าจะเอาเรื่องอะไร

ขณะเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
โชเฟอร์แท็กซี่นะครับก็คือนายทรงชัยนะฮะ
วันนี้ก็มาที่โรงแรมที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาเจอลุงวสันพอดีเลย

คือเดี๋ยวนี้ต่างฝ่ายต่างก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะพี่อุ๋ย

แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละ ใช่ใช่ทุกคนก็อยากจะมีหลักฐานเป็นของตัวเอง
อันนี้พี่พี่ทรงชัยถ่ายคลิปอีกแล้ว
เจอลุงวสันเข้าไปนะฮะนี่ฮะ
ได้ยินลุงวสันกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่บอกแหมถ้าพูดขอโทษเรื่องก็จบไปแล้ว
นี่ก็เลยนี่เข้ามาต่อปากต่อคำกันเลย
ถามว่าทางโชเฟอร์แท็กซี่วันนี้ย้อนกลับมาทำอะไร
เขาบอกเขาต้องการมาขอกล้องวงจรปิดของโรงแรม
เพื่อจะดูว่าใครเนี่ยทำร้ายเขาบ้าง
นี่ฮะคุณลุงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนก็มาต่อว่า
คนขับแท็กซี่บอกทำไมคุณไม่ยอมรับความจริง
ว่าคุณขับรถชนสุนัขขอโทษเรื่องก็จบแล้ว
แต่แท็กซี่เขาบอกเขาไม่ขอโทษ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาเองนี่แหละที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ

สุดท้ายเขาก็แยกย้ายกันไปนะ ค่ะเรื่องมันก็เลยมีสองมุม

แค่คุณขอโทษว่าชนหมามันก็จบ

แต่คนขับแท็กซี่บอกไม่ได้ผมไม่จบเพราะผมโดนทำร้าย
ตอนที่ว่าเขาเดินเข้ามาหาที่รถใช่ไหม
แต่ตอนที่เดินมาหาที่รถมันจะมีเสียง

มันก็มีคำถามว่าทำไมต้องท้าทายว่าพี่ตบเลยตบเลยด้วย

ค่ะ เพราะเท่าที่เราเห็นกล้องด้านในจะมีการ
เข้าไปรุมล้อมกันอยู่ สามสี่ คน

อาจจะต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดมุมอื่น
ที่เห็นแล้วมั้งว่าตกลงมันมีการทำร้ายร่างกาย

แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเขามองไม่เห็นสุนัขจริง

เขาก็เนี่ยถอยหลังรถ แล้วพอลงมาจากรถพยายามจะอธิบายแล้วนะ แต่ถูกรุมต่อว่าต่อขานถูกฉุดกระชากถูกทำร้าย
ตำรวจที่มาระงับเหตุก็ไม่ช่วยเหลืออะไรเขาเลย มีแต่มาว่าเขาแล้วพาเขาไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
เขาบอกว่าชนแต่ผมก็ได้ยินเสียงเขาผมก็ได้ยินเสียงทีหลังว่ามันร้องอะนะ
แล้วที่เขาบอกให้ถอยผมก็ถอย ครับเขาว่าชนผมก็ไม่รู้จะประสิทธิ์ยังไงเพราะผมไม่เห็น
ถ้าเขาว่าชนถ้าเขาว่าชนก็คือชนเพราะผมไม่เห็นไงผมไม่เห็นถ้าเห็นผมจะชนทำไม
คือทางโชเฟอร์แท็กซี่เขายืนยันว่าเขาจะเอาเรื่องเรื่องนี้เขาถูกทำร้ายเหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวจะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอาใบแพทย์ไปแจ้งความแล้วก็มาขอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในโรงแรม

คือความจริงทุกฝ่ายคงจะต้องช่วยกันนะ
คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะค่ะตกลงทะเลาะกันด้วยเรื่องหมาเนี่ยนะ
คือหมาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะเจ้าของหมาก็ไม่ได้เอาเรื่องนะแต่กลายเป็นเรื่องมันบานปลายแบบนี้